ว่าแล้วพาไปดูอีกหนึ่งพระเอกสายแฟร์ของดิฉัน

คุณซันนี่ไปสร้างวีรกรรมที่ฮ่องกง
มันมีงานคานนะคะเฟสติวัลคือเอเชียวีค

นางก็เดินพรมดงพรมแดงมีคนมาสมมงสัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะ
มากมายก็คือโดดเด่นเหมือนจะได้ดีนะคะ

ไปสายแฟร์ที่นู่นด้วยหรือเปล่าเวลาตอบคำถาม
มีคนไปสัมภาษณ์นางดูสิว่า
ความรู้สึกที่ได้ไปเดินพรมแดงที่นู่นเป็นยังไงนะคะ

นะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกของของฮ่องกงด้วย

แทบจะเอาทรายเข้ามาด้วย แต่ไม่ได้เอามา

เราไปเจอขนมที่เขาให้กินนะฮะ

เรากินปั๊บ เราเล่นเราเล่นเราเล่นเราเล่นเราเล่น ก็ยังฮาอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับเทศกาลนี้ก็คือรวบ
รวมหนังจากทั่วโลกที่ดังๆ เจ็ดสิบสอง เรื่องเลย
นะคะมาฉายก็มีหนังไทยด้วยก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยนะคะ